ท่านผู้ชมครับมาดูเหตุการณ์นี้นะฮะ

จะมีคนกล้าไปฉุดผู้หญิงกลางวันแสก

แล้วก่อเหตุเนี่ยสามรายนะ

น้องเป็นนักเรียนชั้นมัธยมนะ

แล้วน้องเนี่ยรอดมาได้ยังไงนะครับ

นี่น้องเขาดิ้นแบบ

คือมันจะอุ้มขึ้นรถจักรยานยนต์เลยนะฮะโอ้โหคือ

นี่ฮะรถมันก็ล้ม

แล้วก็คว้าจักรยานยนต์ขี่หนีไป

อีกสองรายเนี่ยโตกว่านี้นะครับแต่ว่ามีพลเมืองดีเนี่ยช่วยเอาไว้ได้ทัน
ส่วนของน้องเนี่ยนะฮะเป็นเด็กนักเรียนชั้นมัธยมเนี่ย
น้องโชคดีมากที่โอ้โห คือจังหวะรถมันล้ม
แล้วน้องก็ไหวพลิบดีไม่แน่ใจว่าตั้งใจที่จะแบบ
ถีบรถคนร้ายหรือเปล่านะเหมือนจังหวะแบบถีบแบบให้รถมันล้มไปเลยอะ

แล้วดูฮะกลางวันแสกจริงค่ะ
รถลาเห็นไหม มอเตอร์ไซค์รถยนต์รถอะไรเขาก็ขับผ่านไปผ่านมา

จับได้แล้วนะครับท่านผู้ชมครับผู้ชายคนนี้เนี่ยเป็นนักมวยเก่าด้วยนะฮะ
ฉายาน้ำเพชรลูกเจ้าพ่อทรายทอง
เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นที่กรสินครับทุกผู้ชมครับ
ตามภาพในกล้องวงจรปิดเลยฮะ

เพราะว่ามีคนถูกกระทำเนี่ยอีกสองนะฮะ

เกิดขึ้นเนี่ยสามครั้งด้วยกันนะครับ

นอกจากน้องที่เป็นนักเรียนชั้นมัธยมแต่งชุดนักเรียนอยู่เนี่ย

หน้าโรงเรียนแห่งหนึ่งที่อำเภอตัวเมืองกาลสินนะครับ
มีอีกรายหนึ่งนะครับ

แชร์เฟซบุ๊กเตือนภัยด้วยนะครับ
คนนึงเนี่ยเป็นผู้หญิงกำลังเดินไปซื้อกับข้าว
ที่ตลาดหนองแซงในเขตเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ ถูกทำร้ายร่างกายก่อน ถูกทำร้ายจนน่วมเลย แล้วมันก็ฉุดขึ้นรถจักรยานยนต์นะแต่ว่ามีพลเมืองดีเห็นเหตุการณ์ไปช่วยเอาไว้ได้ทันนะครับ
แล้วในคืนวันเดียวกันนะสิบสามธันวาคมนะครับ
ผู้ชายคนนี้ก่อเหตุอีกนะฮะ

ค่ะนะพลเมืองดีก็ช่วยไว้ได้
ไปแจ้งความสพเมืองกรสิน
ชุดสืบสวนของทางจังหวัดด้วย

มกำลังกันออกไล่ล่าติดตามตัวเพราะถือว่าอุกอาจมากนะครับ
คุณผู้ชมครับสุดท้ายแล้วก็จับได้นะฮะ
จับได้แล้วนะครับ ผู้ชายคนนี้นะฮะ
จับได้เย็นเมื่อวานนี้นี่ครับอืม
นายน้ำเพชรภูรัฐอายุสามสิบสามปี ไปจับได้ที่บ้านพัก
ร่องรอยนี่ฮะตามร่างกายเนี่ย
ยังมีรอยเขียวฟกช้ำอยู่เลยนะ
จักรยานยนต์ที่ใช้ก่อเหตุก็ยึดมาได้ที่แฮนด์รถยังมีคราบเลือดติดอยู่เลยนะฮะ
รถคันนี้ครับทุกผู้ชมครับคราบเลือดของผู้เสียหายที่ถูกทำร้ายร่างกาย
นายน้ำเพชรเนี่ยให้การวกวนนะบอกว่าตัวเองเนี่ยเป็นอดีตนักมวยไทย นี่ฮะ
รถจักรยานยนต์ที่ขี่ไปก่อเหตุ เคยชกมวยตามเวทีหมู่บ้านนะ
แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยเลิกชกมวยแล้วไม่มีงานทำ

แล้วก็ขึ้นรถจักรยานยนต์ไปนะแต่ว่ามีคนเอามาช่วยไว้ได้นะครับ
เขาก็บอกว่าเขาก็ก่อเหตุจริงขาดยาระงับประสาทอะไรพวกนี้ด้วย
เสพยาเสพติดด้วยดื่มเบียร์ด้วย
เสพยาบ้าไปหลายเม็ดเกิดอาการคลุ้มคลั่ง
ก่อเหตุกับผู้หญิงคนหนึ่งจริงนะที่ทำร้ายเขาเอาเขาขึ้นรถจักรยานยนต์จะพาไป
ให้ปากคำเสร็จนอนฟุบเลยไม่รู้เรื่องเลยนะครับ
แต่อีกสองคนเนี่ยบอกไม่ได้ทำ

แต่หนึ่งในนั้นเนี่ยโอ้โหนักเรียนมัธยมเนี่ยภาพจากกล้องวงจรปิดนี่ชัดเลยนะฮะ ใช่ ขั้นไหน ขั้นไหนบอก มาที่นี่

งานก็เล่นเตะเตะเขาเบียร์ เตะเขา

นี่ ว่าเป็นหยังครับ ว่าเป็นหยังวันนี้เฮ็ดจังไดต่อ

เมียผมกับเมียไม่รู้เลย มันเบิ่ง

ประวัติของนายน้ำเพชรคนนี้นะครับนายน้ำเพชรนามสกุลภูรัฐนะฮะ
เขาบอกว่าเขาเป็นนักมวยไทยนะเป็นอดีตนักชกมวยนะครับ
ชกมวยตั้งแต่อายุสิบสองปีนะฉายาก็คือน้ำเพชรลูกเจ้าพ่อสายทองนะฮะ
นี่ฮะปัจจุบันไม่มีงานทำเลิกชกมวยแล้วนะครับ
จักรยานยนต์ที่ใช้ก่อเหตุเนี่ยนะครับเป็นฮอนด้าคลิกสีดำแดง
ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน แต่ว่ามีจุดที่ก่อเหตุที่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ย
ชัดเจนนะฮะจักรยานยนต์คันนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
ยังมีรอยเลือดติดอยู่ที่แฮนด์รถจักรยานยนต์อยู่เลยนะฮะ
พฤติกรรมของนายคนนี้นะครับท่านผู้ชมครับ ไล่ฉุดสาวขึ้นจักรยานยนต์เนี่ย
เสพยาเสพติดก่อนก่อนก่อเหตุจากนั้นก็ตระเวนขี่รถจักรยานยนต์หาเหยื่อผู้หญิงนะ
ทำทีเป็นหลอกถามเส้นทางทั้งสามคนนี้โดนเหมือนกันหมด
คือจอดรถแล้วก็ทำเป็นถามเส้นทาง ค่ะใช้วิธีการเดียวกันเลย
เขาอยู่แถวข้างถนนค่ะนะฮะชวนคุยให้เขารู้สึกว่าเออ
สงสัยมาถามทางจริงจากนั้นก็จะลงไปถึงตัว
แล้วก็พยายามที่จะอุ้มเขาฉุดเขาทำร้ายร่างกายเขานะครับ
ทำร้ายร่างกายเขาไปคนหนึ่งคนหนึ่งพยายามจะอุ้มขึ้นไปแล้วน้องเขาดิ้น
นะถีบจักรยานยนต์มันจนล้มนะครับ
ชิงทรัพย์เข้าไปคนหนึ่งด้วยนะครับนี่ฮะถามว่าจะเอาไปทำ
จะพาเขาไปทำอะไรบอกจะพาไปข่มขืน นี่นะฮะ
แต่ยอมรับแค่รายเดียวอีกสองเนี่ยปฏิเสธ
แต่ภาพวงจรปิดเนี่ยชัดครับทุกผู้ชมครับ ผู้ที่ตกเป็นเหยื่อเนี่ยมีอยู่สามคนนะครับ
ที่มีเจ้าทุกข์มาแจ้งความชัดเจนนะฮะคนหนึ่งก็คือเด็กนักเรียนหญิงวัยสิบห้าปีฮะ
น้องยังอยู่ในการตกใจหวาดกลัวอยู่เลยนะครับอีกคนนึงเป็นหญิงสาววัยยี่สิบเอ็ดปี
คนนี้เนี่ยถูกตบเข้าที่กกหูหนึ่งครั้งด้วยถูกเตะเข้าที่ชายโครงอีกสองครั้งด้วยนะฮะ
อีกคนนึงเนี่ยเป็นหญิงสาววัยสามสิบปีนะคนนี้นอกจากจะถูกฉุดแล้วเนี่ยนะฮะ
ถูกขโมยโทรศัพท์มือถือไปด้วย ตอนที่มีคนมาช่วยไว้ได้เนี่ยแต่โทรศัพท์มือถือเธอหายนะครับ
ท่านผู้ชมครับ หญิงสาวที่ตกเป็นเหยื่อ คนหนึ่งเนี่ยนะฮะอายุยี่สิบเอ็ดปีเนี่ย
วันนี้เดินทางไปที่สถานีตำรวจนะฮะ
ไปยืนยันไปชี้ตัวบอกว่าจำหน้าได้ผู้ชายที่ทำร้ายเธอเนี่ยนะครับ
จ้าหน้าที่เนี่ยนำไปตรวจปัสสาวะหาสารเสพติดเนี่ยพบ
สารเสพติดด้วยนี่เธอบอกยังเจ็บซี่โครงอยู่เลย
เตะไปสองทีนะฮะไม่รวมกกหูอีกทีหนึ่งที่ถูกทำร้ายนะครับ
พลโนตรีสมนึกมิควาน ภูมิครับการตำรวจภูธรจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ
บอกว่าหลังจากเค้นสอบปากคำอย่างหนักผู้ต้องหายอมรับสารภาพนะครับ
ว่า ก่อเหตุฉุดหญิงสาวสามคนจริง สารภาพแล้วนะครับ
ทำไปเพราะว่ากินยาไม่ครบปกติแล้วต้องกินยาระงับประสาทนะฮะ
ตำรวจก็คุมตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพนี่ยาก็มี ค่ะ
แต่ไม่กิน ไม่ยอมกินเห็นไหมมีอาการทางจิตประสาทต้องกินยาแต่ไม่กิน
ไปกินเหล้ากินเบียร์เสพยาเสพติดแทน ทีนี้หนักกว่าเดิมเลย
เนี่ยก็ไปฉุดเขาสามคนนะฮะตำรวจคุมตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะครับ
จุดแรกเนี่ยเป็นจุดที่ก่อเหตุตอนสิบเอ็ดนาฬิกานะครับ
หน้าโรงเรียนแห่งหนึ่งในตัวเมืองกรสินสิบสามธันวาคมนะฮะ
ผู้เสียหายเป็นนักเรียนหญิงวัยสิบห้าปีนะครับที่ผู้เสียหายเขาดิ้นหลุดนะฮะ
ดิ้นดิ้นดิ้นจนถีบจนรถล้มนะฮะแล้วผู้เสียหายก็หลุดนะ
แล้วก็หนีไปได้นะครับจุดนี้มีภาพวงจรปิด
บันทึกเอาไว้ได้อย่างชัดเจน จากนั้นครับ
ยังไปก่อเหตุจุดที่สองนะฮะจุดแรกสิบเอ็ดนาฬิกา
จุดที่สองเนี่ยก่อเหตุตอนสองทุ่มครึ่ง ถนนอภัยในเขตเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์นะครับ
ห่างจากจุดแรกสองกิโลเมตรไปฉุดหญิงสาววัยยี่สิบเอ็ดปี
ตอนนั้นเขากำลังเดินไปซื้อของที่ตลาดหนองแสงนะฮะ
ทำร้ายร่างกายเขาก่อนด้วยนะครับก่อนที่จะกระชากเขาขึ้นรถนะฮะ
ขี่จักรยานยนต์เนี่ยออกจากจุดที่ก่อเหตุทำร้ายเขาแล้วพาเขาขึ้นรถไปได้เนี่ย
สิบกิโลเมตรนะค่ะแต่มีคนเห็นเหตุการณ์ตามไปช่วยไว้ได้นะครับ
หลังจากนั้นครับท่านผู้ชมครับสองทุ่มครึ่งนะ
มีคนมาช่วยไปได้เที่ยงคืนมันออกไปก่อเหตุอีก
เที่ยงคืนครับขี่จักรยานยนต์ออกมาพยายามฉุดผู้หญิงอีก
ไปเจอเหยื่อที่เป็นหญิงวัยสามสิบปีที่ถนนเยื้องหน้าทอศนะฮะ
ในเขตเทศบาลเมืองกาลสินแต่ก็โชคดีที่มีพลเมืองดี
มาช่วยเอาไว้ได้ แต่ทีเนี้ยตรงจุดนี้นี่แหละ ค่ะ
ฉวยจังหวะเอาโทรศัพท์มือถือผู้เสียหายเข้าไปด้วย
นี่ฮะทุกผู้ชมครับพฤติกรรมของผู้ต้องหานะครับ
ขี่จักรยานยนต์นะฮะหลอกสอบถามเส้นทางต่างนะครับ
เหมือนกันทั้งสามจุดเลยนะครับแล้วก็พยายามก่อเหตุนะฮะ
สามจุดอย่างที่บอกนะครับผู้เสียหายที่ถูกทำร้ายร่างกายเนี่ย
ก็อย่างที่บอกนะครับมีคนนึงนะฮะอีกคนนึงถูกขโมยของนะฮะ
อีกคนนึงก็น้องรอดมาได้แต่ก็ตกใจหวาดกลัวอยู่ตอนนี้นะครับ
หนึ่งในผู้เสียหายนะครับบอกว่าเดินมาซื้อกับข้าวที่ตลาดหนองแซง
ผู้ชายคนหนึ่งก็มีท่าทีแปลกขี่จักรยานยนต์วนเวียนอยู่หลายรอบ
แล้วผู้ชายคนนี้เนี่ยขี่รถเข้ามาเนี่ยมาดึงมือเธอก่อนเลย
เธอก็สะบัดมือด้วยความตกใจ ตอนนั้นก็พยายามวิ่งหนีเลย
โกนขอความช่วยเหลือนะฮะน้องคนนี้เนี่ยเจอตอนสองทุ่มครึ่งนะครับ
ก็ไปจนถึงหน้าร้านอาหารปากใต้คนร้ายขี่รถตามมาลงมาจากรถ
มาถึงตัวเธอเนี่ยตบกกหูเธอครั้งหนึ่ง
แล้วเตะที่ชายโครงสองครั้งจนเธอเนี่ยล้มฟุบลงไป
แล้วผู้ชายคนนี้ก็ดึงคอเสื้อเธอแล้วก็อุ้มเธอขึ้นรถ
นั่งหน้ารถนะฮะนั่งหน้ารถจักรยานยนต์นะครับ
แล้วก็นั่งคล่อมเธอแล้วก็กดล็อกคอเธอไว้
ขู่ว่าจะฆ่าปาดคอหากขัดขืนหรือว่าส่งเสียงดัง
แล้วก็ขี่รถพาเธอไปจนถึงบ้านดอนยานางนะฮะ
กระทั่งมีวัยรุ่นสี่คนเนี่ยมาเจอนะครับ
ก็เลยพูดบอกให้คนร้ายเนี่ยปล่อยตัวเธอก็ช่วยเธอมาได้
แต่ก็ถูกคนร้ายเนี่ยใช้สนับมือชกเข้าที่ดั้ง
ดั้งเขาหักค่ะนะตอนนั้นเธอก็สบโอกาสวิ่งหนี
ไปขอความช่วยเหลือที่บ้านผู้ใหญ่บ้านคนร้ายตอนนั้นยังตามมาอีกนะ
ยังตามมาอีกนะจนตำรวจมาถึงเนี่ย
คนร้ายก็เลยขี่รถหลบหนีไปจุดเนี้ยขี่รถหลบหนีไป
แล้วถึงไปก่อเหตุอีกจุดหนึ่งนะฮะเดี๋ยวฟังเสียงของเหยื่อในจุดนี้ก่อนนะฮะ
จังหวะที่เขาเห็นเราครั้งแรกเขาเขาได้พูดได้พูดจาทักทายเลย
ไม่ได้ทักทายเลยค่ะแค่ทำเหมือนคนถามทางอะค่ะ
เจอเราแล้วเขาทำยังไงกับเรา ตบค่ะ ตบที่กกหู
แล้วก็เตะด้านหลังแล้วก็เตะหน้าท้อง จนลงไปนอนที่พื้น
ทำร้ายเราเนี่ยเขาได้พูดอะไรไหม ไม่ ไม่ได้พูดอะไร
ทำร้ายแล้วก็ไปเฉยเลย ใช่ค่ะเหมือนเราไม่ยอมที่เราจะขึ้นเขาก็ฉุดเราให้เราขึ้นนะคะถ้าเราไม่ขึ้นเขาก็เลยอุ้มเอา
อุ้มเราไปไหน อุ้มหนูขึ้นรถ
นี่แหละค่ะ
อุ้มเราไปไหนตอนนั้นหรือว่ามีคนช่วยเหลือเราไหมตอนอุ้ม
ไม่ค่ะ คือแค่ว่าเราขี่รถไปตามทางแล้วบอกว่า อย่าอย่าร้อง
อย่าร้องหรือว่าอย่าตะโกนให้ใครช่วยอีกถ้างั้นจะเอาปาดคอให้ตาย
จุดที่สองเนี่ยสองทุ่มครึ่งเนี่ย
ตำรวจไล่ตามมาแล้วค่ะแต่ว่าหนีไปได้นะ
แล้วก็ไปก่อเหตุตอนเที่ยงคืนครึ่งนะฮะจะไปฉุดหญิงสาววัยสามสิบปีนะครับ
ซึ่งเหยื่อเนี่ยก็ร้องให้คนช่วยนะครับคนก็มาช่วยได้ทัน
แต่ว่าผู้ต้องหาเนี่ยฉวยโอกาสนะครับเอาโทรศัพท์มือถือไป
สุดท้ายตำรวจก็ไล่ตามจับจนได้นะฮะ ค่ะคุณผู้ชมคะ
ทีมข่าวของเราได้ไปคุยกับพลเมืองดีที่เคยเข้าไปช่วยครับ
พลเมืองดีบอกว่าผมยังโดนทำร้ายจนแบบ
ต้องเย็บไปตั้งสามเข็มอะโดนต่อยดั้งหักอะค่ะครับ
นายพานุวัฒน์ภูลมุนอายุสี่สิบค่ะ
คนนี้คือพลเมืองดีที่เข้าไปช่วยเหลือนะคะก็เล่าให้ฟังว่าวันเกิดเหตุ
ก็นั่งดื่มเหล้าอยู่กับเพื่อนที่หน้าร้านในหมู่บ้านเห็นผู้หญิงคนนึง
ยืนอยู่หน้าร้านแต่ไม่ได้พูดอะไรเท่าที่สังเกตเห็นเหมือนกับผู้หญิงคนนี้
กลัวอะไรสักอย่าง ผ่านไปแป๊บหนึ่งนายน้ำเพชรมาดึงแขน ครับ
มาล็อกคอแล้วลากผู้หญิงคนนี้ออกไปเธอก็ตะโกนร้องให้คนช่วย
นายพนุวัฒน์บอกว่าผมก็เข้าไปช่วย นายน้ำเพชรชี้หน้า
แล้วด่ากลับมาว่าอย่ามายุ่ง นี่แฟนเขาเอง
อ้างว่าผู้หญิงคนนี้เป็นแฟน นายพานุวัฒน์บอกว่ามันไม่ใช่ละ อืม
มันไม่น่าจะใช่ก็พยายามเข้าไปช่วยต่อนะคะ
แต่นายน้ำเพชรไม่ยอมปล่อยผู้หญิงค่ะ นายพานุวัฒน์บอกว่า
ผมก็พยายามค่อยพูดปลอบใจใจเย็นนะปล่อยเถอะ
ผู้หญิงเขาเถอะ นายน้ำเพชรเนี่ยนะคะ
ก็ยังไม่ยอมปล่อยนะคะ สุดท้ายแล้วเนี่ยค่ะ
หยิบท่อนไม้มาตีเข้าที่หัวนายน้ำเพชรสามครั้งจนไม้หัก
นายน้ำเพชรก็เลยปล่อยมือจากผู้หญิงครับ
นายพนุวัฒน์ตะโกนบอกผู้หญิงว่าวิ่งหนีไปเลยวิ่งหนีไป
เท่านั้นแหละนายน้ำเพชรใส่สนับมือเลยค่ะ
ต่อยหน้านายพนุวัฒน์พลเมืองดีคนนี้เลยค่ะต่อยเข้าจมูกไปครั้งหนึ่งดั้งหักนะ
เย็บไปสามเข็มนะคะ คนแถวนั้นน่ะเห็น
ก็เลยรีบวิ่งเข้ามาสมทบรีบวิ่งเข้ามาช่วยครับ
เป็นชั่วโมงค่ะกว่าเหตุการณ์จะสงบนะคะ
นายพานุวัฒน์บอกว่าก็รู้จักกับนายน้ำเพชรมาตั้งแต่เด็ก
เพราะว่าเป็นคนในหมู่บ้านเดียวกันเคยซ้อมมวยด้วยกัน เอาเหรอฮะ
น้ำเพชรเคยต่อยมวยตอนอายุสิบสองอะ
ต่อยมวยด้วยกันตอนนั้นก็ชื่อน้ำเพชรลูกเจ้าพ่อทรายทองอะค่ะ
คือด้วยความที่เป็นคนในหมู่บ้านเดียวกันครับ
เห็นเหตุการณ์ก็เลยพยายามจะเข้าไปช่วยสุดท้ายเนี่ยโดนต่อยดั้งหักเนี่ยค่ะ
กระชากเขาออกมาเขาก็บอกว่าแฟนเขาห้ามยุ่ง ห้ามยุ่งก็มีคนเยอะอยู่ที่ร้านค้าแล้ว
เขาก็บอกว่าไม่ต้องยุ่งสักคนเลยเป็นแฟนเขาเขาก็โวยวายครับ
เขาบอกว่าจะเอาไปอย่างเดียว ผมก็เลยเอาไม้ตีเขาช่วยเขา
เขาก็สลับมือต่อยผม
คนกล่อมหมดทุกคนแหละ แต่ผมก็หาวิธีช่วยเขาตัวใหญ่นะครับ
ผมก็คิดว่าถ้าจังหวะนั้นถ้าเขาเอาไปแล้วก็จะไม่มีคนตามนะครับ
ทีมข่าวของเราได้ไปคุยกับแม่ของผู้ก่อเหตุนะคะ
แม่ของนายน้ำเพชรแม่ก็บอกว่าลูกชายแม่เป็นคนดีนะ
เมื่อก่อนขอวงเล็บว่าเมื่อก่อน ใช่เมื่อก่อนเป็นคนดี อ๋อมีวงเล็บนะ
ปกติดีทุกอย่าง พอเริ่มเข้าสู่ช่วงวัยรุ่นก็เริ่มติดยาเสพติดค่ะ ครับ
ดมกาวค่ะแต่แม่บอกว่าที่ผ่านมาลูกก็ไม่ได้ไปสร้างความเดือดร้อนอะไรให้ใคร
เวลาที่ลูกชายออกไปนอกบ้านก็จะเป็นคนพูดจาปกติดี
กลับเข้ามาในบ้าน ถ้าไม่ได้เสพยาก็จะมีอาการปกติ
แม่บอกว่าแต่ด้วยความที่ลูกชายเสพยามาต่อเนื่องตั้งแต่เป็นวัยรุ่น
ก็เลยตัดสินใจว่าพาลูกชายไปรักษาดีกว่าพาไปรักษาตัวที่จังหวัดขอนแก่น
แต่กลายเป็นว่ามาเกิดเหตุการณ์ในลักษณะแบบนี้ขึ้นซะก่อนแม่บอกนะคะ
คือจะพานะจะพา ค่ะจะพาแม่บอกแม่ไม่รู้เรื่องว่าลูกชายไปก่อเหตุอะไร
เห็นว่าลูกติดยามานานจะพาไปรักษา แม่แม่น่าจะพาไปตั้งแต่แรกนะ ไม่ทัน
แม่ไปบอกว่าอะไรนะก็เห็นลูกเสพยาแต่ก็ปกตินี่ไงแม่ต้องพาไปตั้งแต่แรก
คนเสพยาก็ไม่มีปกติหรอกค่ะรู้ว่าเสพยาก็ต้องรีบไปบำบัดรักษาตั้งแต่ต้น
ใช่ครับ นะคะคืนเกิดเหตุค่ะแม่บอกว่าลูกชายบอกแม่ว่าจะขี่รถจักรยานยนต์ออกไปเที่ยวข้างนอก
ลูกชายกลับเข้ามาที่บ้านตอนตีสองนะคะกลับเข้ามาก็ทำเฉย ไม่บอกอะไรแม่ค่ะ
พอจนเช้าอะ เช้าของอีกวันตำรวจมาบ้านเลยทีนี้มาจับลูกชายแม่แม่ถึงรู้ว่าลูกชายไปทำอะไรมาบ้าง
แม่บอกว่า ขอยืนยันนะแม่ขอยืนยันนะ ว่าพฤติกรรมแบบนี้ลูกชายเพิ่งทำเป็นครั้งแรก
แม่มองว่าก็น่าจะเป็นจากอาการของลูกชายที่เสพยาเสพติดมานานแล้วก็ขาดยาไม่ยอมกินยาอย่างต่อเนื่อง
ตรวจเงียวดมกาวสิบห้ามือเดือนหนึ่ง
คือตัวเขาก็เคยโดนโดนคดีมาแล้วโดนคดี
แต่ว่าไม่เคยไปอันนั้นไปแต่โคกขมวง
ทีมข่าวได้ไปคุยกับผู้เสียหายเพิ่มเติมนะคะ

ผู้เสียหายก็บอกว่ายังกลัวอยู่เลย
ยังภาวะอยู่เลยกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ
ทุกวันนี้กลายเป็นคนที่ไม่กล้าอยู่คนเดียว

ก็เลยอยากจะฝากบอกว่าถ้าใครเห็นคนขอความช่วยเหลือ

เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยเวลาเห็นลักษณะของการฉุดผู้หญิง
ตัวคนก่อเหตุมักจะอ้างว่าเรื่องผัวเมีย
นี่แฟนผมอย่ามายุ่งอะไรแบบนี้
น้องผู้เสียหายบอกว่ายุ่งเถอะช่วยเถอะ
ยังไงก็ต้องช่วยต่อให้เป็นผัวเมียหรือว่าเป็นแฟน

ก็ฉุดกระชากกันไม่ได้อยู่ดียังไงก็ควรจะช่วยนะคะ

ตลอดเส้นทางที่คนร้ายพาเธอขี่รถจักรยานยนต์มา
ตะโกนร้องขอความช่วยเหลือตลอดทาง
แต่คนร้ายก็ตะโกนตลอดทางว่า

จนคนอื่นเข้าใจผิด นี่นะคะ เขาเห็นแล้วว่าจะมีคนช่วยเราเขาขี่รถมอไซค์มาอย่างเร็วค่ะมากระชากเรา มากระชากเราอีก ให้ไปกับเขาแล้วก็ประกาศ
ดาว่าอย่ามายุ่งอย่ามาเรื่องของกูใครแจ้งตำรวจหรือนี่กูฆ่าตายหมดเลย กูฉุดมาจาก
ในเมืองพูดอย่างนี้เลยนะคะเหมือนไม่เกรงกลัวใครทั้งสิ้นก็ยังภาวะอยู่นะคะ บางครั้งนั่งอยู่ที่ทำงานแล้วก็ภาวะขึ้นมาเองเนี้ย
ทำให้ตอนนี้รู้สึกว่าไม่อยากไปไหน
หรือว่าไม่อยากเจอใคร
แต่ชีวิตจริงมันเป็นแบบนั้นไม่ได้หนูต้องทำงาน

แล้วคนเราโดนอีกคนนึงฉุดกระชากทำร้ายขนาดนั้น

เพราะว่าผู้ชายก็ไม่มีสิทธิ์ทำร้ายผู้หญิง
ผู้หญิงก็ไม่มีสิทธิ์ทำร้ายผู้ชายเหมือนกันค่ะ

หลังทำแผนประกอบคำรับสารภาพเสร็จนะคะ
ตำรวจก็นำตัวนายน้ำเพชรไปสอบปากคำเพิ่มเติม
นี่ก็คือเส้นทางที่นายน้ำเพชรก่อเหตุนะคะเนี่ยค่ะ
ไล่ไปตามทางจากจุดที่หนึ่งจุดที่สองจุดที่
สามตามเส้นทางนี้นะคะ
ตั้งแต่สิบเอ็ดโมงจุดที่๑ สองทุ่มครึ่งจุดที่๒

แม่บอกโอ้ลูกออกไปเนี่ยไม่รู้เลยไปก่อเหตุอะไร

กระทำอนาจารย์กักขังหน่วงเหนียว
ทำร้ายร่างกายผู้อื่นชิงทรัพย์เสพยาเสพติด
ก็จะคุมตัวไปฝักขังในวันพรุ่งนี้ค่ะ
อ่าเรื่องนี้ก็ทำให้เราต้องคิดกันแล้วนะฮะ

หนึ่งก็คือมีใครที่เรารู้จัก
คนใกล้ชิดเสพยาเสพติดปล่อยไม่ได้นะครับ

ไปเจอคนทำร้ายผู้หญิงนะหรือว่าทำร้ายกันเนี่ย

ยังไงถ้าช่วยไม่ไหวจริงก็ต้องแจ้งเจ้าหน้าที่
จากเหตุการณ์นี้ก็ต้องขอบคุณพลเมืองดีเหมือนกันนะคะ